ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ไม่แตกต่างจากชาวบ้านในพื้นที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ที่พื้นที่กว่าร้อยละแปดสิบเป็นภูเขาและป่าสงวน
ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ขาดที่ดินทำกิน
แล้วก็ตัดสินใจบุกรุกป่าเพื่อปลูกข้าวโพด
ชาวบ้านที่นี่รู้นะครับว่าทำผิด
แต่ก็ทำโดยให้เหตุผลว่าจำเป็น
ที่จะต้องหารายได้เลี้ยงปากท้อง
สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือจัดสรรที่ทำกิน
และแนวทางการปลูกป่าเศรษฐกิจที่ชัดเจน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสรัญญาคงอยู่ครับ
รมชาติก็โทษเขาด้วยเนาะเขาเป็นคนทำ ตอนนี้เขาก็อยากกระฟื้นก็ใครเป็นคนปลูกด้วยของนะปลูกทดแทนถ้าบ่ฮื้อทำกินอย่าเลยมันก็ลำบากเนาะชาวบ้านก็เดือดร้อน มันมีทางออกละ กู้นี้ยืมสินแบบคนก็คิดฆ่าตัวตายแล้วมีเงินใช้หนี้ใช้สินอะไรจะได้นะ หนึ่งในชาวบ้านที่บุกรุกพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ
แม่เติกแม่ท้าง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่

สะเทือนใจเมื่อได้เห็นผืนป่าที่เคยเป็นที่ทำกิน

จากดินที่เคยชุ่มชื้น
แปรสภาพเป็นก้อนหิน
และแห้งแล้งมากกว่าทุกปี
วิทูลจึงตัดสินใจที่จะไม่ลุกป่าเพื่อปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อีก
หลังถูกยึดพื้นที่ที่บุกรุกคืนไปเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อย
และพร้อมจะปลูกป่าทดแทน
แต่ขอให้ภาครัฐจัดสรรที่ดินทำกิน
และแนะแนวการปลูกป่าเศรษฐกิจสร้างอาชีพให้ชัดเจน
แต่ละปีวิทูลมีรายได้จากการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
บนพื้นที่ป่าที่บุกรุกไปกว่าแปดไร่ประมาณหกหมื่นบาท

เหลือรายได้ไม่ถึงครึ่ง
แต่ก็ได้มากกว่าการขายไข่ไก่
ปลูกพืชสวนครัวปลูกข้าวหรือมันสำปะหลัง
บนที่นาที่มีไม่เกินสองไร่
ซึ่งเพียงพอใช้จ่ายและส่งลูกสองคนเรียนจบ
การขาดที่ทำกินจึงเป็นเหตุผลของชาวบ้านอำเภอร้องกวาง
ที่พยายามบอกกับทุกภาคส่วนที่มองว่า
พวกเขาคือผู้ร้ายทำลายป่าต้นน้ำ
ถ้าเขาพูดแบบนี้ผมก็เสียใจนะครับ
เพราะผมผมทำไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้เป็นผู้ร้ายเนาะ
เพราะว่า ทำ แก้ปัญหาปากท้อง
ถ้าบ่ทำก็ปากท้องมีกิน
เพื่อตัดห่วงโซ่ของการลุกป่าทำการเกษตร
ภาครัฐจะเร่งสำรวจและพิสูจน์สิทธิ์ของชาวบ้าน
ในพื้นที่ป่าอำเภอร้องกวาง
ที่ถูกบุกรุกหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รวม ห้าพัน กว่าไร่
จากนั้นจึงจะกำหนดแผนแม่บท
ดำเนินการคืนผืนป่า

พี่น้องประชาชนต้องมีส่วนร่วม
ถ้าเราบังคับใช้กฎหมายเข้มข้น

แต่ว่ามันต้องเลือก พื้นที่ ที่มันเป็นจุดวิกฤต
ไว้ก่อนทำให้เห็นอย่างชัดเจน เป็นโมเดล
มีแนวคิดให้ชาวบ้านปลูกป่าเศรษฐกิจ
เช่นไม้ผลในพื้นที่ที่ยึดคืนมา
ควบคู่ไปกับการปลูกป่าอนุรักษ์
โดยจะขอให้รัฐบาลสนับสนุนต้นทุนเพาะปลูก
ส่วนในพื้นที่ที่ตรวจสอบพบว่า
เป็นนายทุนหรือผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังการบุกรุก
ก็จะดำเนินคดีอย่างจริงจัง
เพื่อให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน
สรัญญาคงอยู่ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน